พาลงใต้ไปยะลากันหน่อยครับคุณลุงคนนี้

ออกไปกรีดยางแล้วก็สะพายเครื่องตัดย่า
จังหวะที่นั่งพักแป๊บเดียวคุณมิ้นคุณผู้ชม
ถูกซุ่มยิง ตายฮะ ฮะ
คือนั่งพักได้แป๊บเดียวเอง
แล้วพอไปเจอศพเนี่ยจุดที่ไปเจอเนี่ยโอ้โหมันอยู่ในเขาอะในป่า ค่ะ

เอาศพมาผูกติดกับร่างเจ้าหน้าที่

นี่คือความยากลำบากครับโอ้โหทุลักทุเลเลยก็ว่าได้ฮะ
ตำรวจสภบาตูตาโมงครับและกู้ภัย
รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงตายก็เลยไปตรวจสอบครับ
พิกัดจุดเกิดเหตุเป็นเหมือนกับสวนยางพารา
แต่ว่ามันอยู่บนเนินเขาสูงไงนี่นะฮะมีแต่ป่ามีแต่ต้นยางเนี่ย
ในพื้นที่บรรนังสตาที่จังหวัดยะลา
ไปเจอร่างนายถวินอายุ หกสิบสาม เป็นชาวบ้านบันนังบูโบครับ

แล้วที่ศพเนี่ยเห็นไหมครับ
มีเครื่องตัดย่าสะพายติดตัวเอาไว้ด้วย
คือเหมือนกับว่าเขากำลังทำภารกิจตัดย่ากรีดยางอะไรอยู่เนี่ย
แล้วก็มาถูกยิงตายไม่ทันตั้งตัวครับ
สภาพถูกยิงสองนัดไม่เจอปลอกกระสุนปืนนะครับ
ก็เลยยังไม่ตรวจสอบเจอว่ามันคือปืนชนิดไหนอย่างไร
ตำรวจตชดที่ตั้งฐานอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงครับ
ก็ไปนำร่างผู้ตายออกมาเนี่ยครับ
นี่คือที่ผมบอกว่าความยากและลำบากมาก
ต้องผูกร่างศพติดกับร่างของเจ้าหน้าที่
เอาเชือกมัดเอาผ้าผูกแล้วนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์

ตรวจสอบข้อมูลครับผู้ตายเนี่ยมีอาชีพคือกรีดยาง
ก่อนเกิดเหตุก็ขี่รถออกมาเพื่อจะมากรีดยาง

กรีดยางเสร็จตอนเช้านั่งพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดย่าต่อ
จังหวะนั่งพักมีคนร้ายซุ่มอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งฮะ
เอาปืนยิงไปสองนัดเข้าเต็มเป้าตายคาที่ครับ
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนกับเป็นเป็นเสียงปืน
ค่ะ ก็ตกใจวิ่งหน้าตาตื่นมาดู
สุดท้ายมาเจอร่างของลุงทวินเนี่ยนอนตายอยู่ตรงนี้
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับเบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นปมเหตุ
คือแค้นส่วนตัวหรือเปล่า
ลุงอาจจะมีคู่แค้นส่วนตัวในปมเหตุอะไรบางอย่าง
ก็เลยมาดักซุ่มยิงเพื่อล้างแค้น
เดี๋ยวคงต้องรอติดตามสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปนะ
โอ้แสดงความเสียใจด้วยครับ